มาดูเรื่องราวของฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับซึ่งโค้ดโอ่งดุสิตเฉลิมแสนก็บอกว่า
บีจีเนี่ยคงไม่ต้องรอความสำเร็จขนาดที่ลิเวอร์พูลรอ สามสิบ ปีในการที่จะเป็นแชมป์ฟุตบอลในบ้านเรานะครับ
ก็เป็นการพูดเกาะกระแสพอดีนะครับสำหรับเรื่องนี้ของทางโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนครับ
กุญซือบีจีให้สัมภาษณ์ผ่านทางเว็บไซต์ของสโมสรนะครับ บอกว่าเขาเป็นแฟนทีมลิเวอร์พูลตัวยงและชื่นชอบเอียนรัช
เป็นพิเศษเนื่องจากว่าโค้ดโอนั้นเคยเล่นนะครับ
เป็นกองหน้ามาก่อนก่อนที่จะมาโด่งดังในตำแหน่งแบ็คซ้ายครับขณะเดียวกัน
แต่ก็มีบางอย่างของเลี้ยภูที่สามารถนำมาปรับใช้กับทีมได้
แต่ที่แน่นะครับคงไม่ต้องรอนานถึงสามสิบปีเหมือนที่ลิเวอร์พูลรออย่างแน่นอน
อันนี้เป็นข่าวติดกระแสนะครับพูดจากแฟนลิเวอร์พูลนะครับโดยการให้สัมภาษณ์ทางสื่อของสโมสรแน่นอนครับ
หลังจากสถานการณ์โควิดทั่วโลกนั้นยังไม่ดีขึ้นนะครับ ก็มีผลกับโซนเอเชียแอฟริกาคอนคาเคฟแล้วก็โอเชียเนีย
ที่โปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคันเลือกของโซนอเมริกาใต้แล้วก็ยูโร สองพันยี่สิบเอ็ด ในรอบเพย์ออฟของโซนยุโรป
ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในช่วงเวลานั้นครับ
อย่างไรก็ตามครับอากิระนิชิโนจะยังเรียกผู้เล่นมาฝึกซ้อมตามแผนการเดิม